บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำเนี่ยโล่งอกโล่งใจสักที
หลังจากเสืออารวาสมานานเป็นปี

คือไม่ใช่เสือที่ไหนฮะคนนี่แหละ
ถึงขั้นต้องส่งไลน์หากันว่าเสือมาแล้วออกจากบ้านแล้ว

คือตั้งกลุ่มไลน์อะ
ชื่อกลุ่มไลน์ในหมู่บ้านเนี่ยชาวบ้านเขาตั้งไว้
กลุ่มไลน์ชื่อกลุ่มเสือออกจากบ้านแล้ว
เพราะเป็นคนที่แบบคลุ้มคลั่งติดยงติดยาแล้วคอยอลวาด
ทำร้ายชาวบ้านเนี่ยบางทีมาที่ร้านขายของเนี่ยนะครับ
มาคงมาขู่เอาสินค้าจากเขา
นี่เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้หมด

นี่พอเสือออกจากบ้านแล้วเนี่ยส่งไลน์บอกกัน

ถูกต้องคุณเขียนมาสอนเสือออกจากบ้านแล้ว

ในหมู่บ้านนี้ต้องมีกล้องวงจรปิดคอยดูเสือ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะถามว่าเสือนี่เป็นใครที่ไหนอะไรยังไง
คือเสือนี่เป็นชายที่มีลักษณะอาการเสพยาติดยาแล้วคอยคลุมคลั่ง ออกอลวาด
ล่าสุดเนี่ยหญิงสาวในหมู่บ้านอายุยี่สิบเอ็ดถูกไล่แทงนะฮะ

หลายครั้งหลายหนชาวบ้านนี่อยู่กันแบบลำบากลำบลหวาดระแวงไปหมด
เตือนภัยแจ้งข่าวกันแบบยิ่งกว่าเตือนภัยซึนามิอีกอะ ค่ะ
ต้องมีกลุ่มไลน์เลยกลุ่มไลน์เสือออกจากบ้านแล้ว
นี่เสือออกมาแล้วเห็นไหม มาชะโงกอยู่บ้านเธอแล้ว

และล่าสุดครับวันนี้ครับตำรวจสพคูเมือง ไปดำเนินการให้แล้ว
ไปจับเสือแล้ว นี่ไปบ้านของเสือเลย
นายสุรศักดิ์สวามีชัยอายุสามสิบเก้าปีหรือในเสือ
ไปเจอที่บ้าน เสือไม่ขัดขืนอะไรเลยฮะ
นุ่งผ้าขนหนูมาผืนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เลยให้เสือใส่กางเกงก่อน

แล้วเราไปขอเงินจากใครครับ

ที่ว่าไปเซ็นของแล้วเอามีดไปไล่แทงเขาใช่ไหม

ผมก็นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยครับ ยังไม่ได้ออกไปทำอะไรครับ แต่ถ้าถ้าตรวจปัสสาวะตอนนี้เรายอมให้ตรวจไหม ผมไม่ได้เสพหรอกครับ ไม่ค่อยยิ้มไปนะครับ ตรวจได้เนาะ เรายอมให้ให้ให้ตรวจไหมครับ ว่าผมไม่ได้เสพหรอกพี่ไม่ได้เล่นกับเขาหรอก นี่ ดูเสือเรียบร้อยเชียว ปฏิเสธทุกอย่างเลยอะ
เสพยาก็ไม่ได้เสพไม่ได้ออกไปทำร้ายใครเลย

ได้เสพจะตรวจทำไมเนี่ย ปัสสาวะเป็นสีม่วงฮะ อ่าก็เรียบร้อยฮะ
ถูกคุมตัวไปที่โรงพักนะครับสพคูเมือง แม่ของเสือนะฮะ
แม่อายุหกสิบห้าปีแล้วแม่บอกดีใจเหลือเกินนี่แม่ของเสือฮะ
แม่เสือบอกแม่ดีใจมากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเอาลูกชายไปสักทีนึง
ลูกชายเนี่ยโอ้โหติดยาบ้านะ แล้วคลุ้มคลั่งอยู่ตลอด

คือแม่บอกว่าเสือเนี่ยจะคอยมาขอเงินแม่แล้วขอทีนึงสามสี่ร้อยนะฮะ
ไม่ใช่น้อยนะครับเอาไปไหนเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
เวลาแม่ไม่มีก็ถูกทำร้าย เวลาลูกชายมาขอก็ต้องไปหยิบยืมเข้ามาให้
นี่ฮะ ก็สบายใจไปหน่อยนึงแต่ว่าฉันว่ากลัวเขาไปบ่นานไปรักษาบ่นานออก
แม่บอกกลัวจะเอาไปไม่นาน กลัวจะออกมาเร็ว คือต้องบำบัดให้หายไปเลยนะฮะ

แล้วที่สำคัญก็คือเนี่ยมาขอเงินแม่มาขู่เอาเงินจากแม่เนี่ย
แล้วเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพเนี่ยก็ต้องก็ต้องมีคนขายนั่นแหละ
ก็ถามเสือสิว่าซื้อที่ไหนซื้อจากใคร
เสือคงไม่แบบโอ้โหนั่งรถข้ามจังหวัดไปซื้อนั่งเครื่องบินไปซื้อที่ไหนหรอก

ตำรวจต้องไปไล่กวาดล้างให้หมดนะฮะนี่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันหมดเลย วันนี้ชาวบ้านบอกสบายแล้วกลุ่มไลน์เสือออกจากบ้านแล้วเนี่ยเงียบสนิท ใช่ต้องขยายผล ตอนนี้คงเปิดบ้านโล่ง ชิ ลเลย สบาย เด็ก ออก มาวิ่งเล่นกันแล้วเสือไม่